คุณชอบอยู่กับคนขี้แกล้งไหม

ผิดคนหรือเปล่าเรือนขวัญ
คนชอบแกล้งมันไม่มานะวันนี้นะ เออนะ ใช่วันนี้ไม่มา
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ขอเมาส์มอยก็นิดนึงแล้วกันนะคะ
เจอคุณนัทมีเรียแล้วก็ขออัปเดตชีวิตตามภาษา

นิดนึงเราขอถามถึงสามีเขาหน่อย
พี่อ้ำอธิชาตินะคะว่าเป็นยังไงบ้างครอบครัวนี้ค่ะ
ก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้มีกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยเลย
คุณผู้ชมดูตามภาพท่องเที่ยวเอ่ยทำบุญเอ่ย

คือลงรูปอะไรอย่างนี้เมียหน้าเบอร์นะ
ไม่แต่ก็ยังสวยอยู่ไงความออร่าออใจ

แล้วก็เรียกว่าแต่ละช่วงเกิดความหลากหลายโมเมนต์กันทั้งคู่เลย
และโอกาสนี้ทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเรา

พี่นัทพี่นัทไม่รอช้าขอเมาส์ถึงโมเมนต์เฮฮา

เรียกว่าโดนแกล้งบ่อย
และถ้าได้เข้าคอร์สวิถุนกับคุณอ้ำนะ
บอกเลยว่ามันร้าวไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาฝึกคุณนัทมีเรียเนี่ย

เดี๋ยวไปดูกันค่ะไปฟังเสียงด้วย
เขาชอบแกล้งทุกคนเขาไม่มีข้อยกเว้น

บางทีมันก็ทดสอบกำลังเรา

เอาให้แบบกล้ามเนื้อตรงนั้นมันชอกช้ำไปเลย
แล้วก็ฟื้นฟูแล้วมันก็จะกระชับ
ถ้าผ่านเข้าไปได้ผ่านมือเข้าไปได้

บอกเขาบอกพี่อ้ำเบาได้เบา

เขาบอกได้เบบีได้ผมดูอยู่ผมดูอยู่อะไรอย่างนี้
ก็ได้เขาไงแต่คนอื่นเดี้ยง
โอ้โหแต่เขาฝึกหนักจริงบ้านนี้คุณผู้ชมค่ะนะ

คุณอ้ำเขาแบบว่ากล้ามเนื้อเขาเป็นแบบมัดอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม

ใช่คือเห็นในโซเชียลนะ
คู่นี้จะบอกว่าเป็นคู่ที่ออกกำลังกายแล้วน่ารัก
แต่ลองเอาไปทำแล้วเฮ้ยเหตุการณ์มันไม่น่ารักเหมือนที่เขาทำเลยอะ เออมันร้าวไปทั้งตัวเลยคุณผู้ชม มันปวด ร้าว เออ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ